มันอยู่ข้างหลังนู่น ใครรอ

นี่ไอ้หื่นไอ้หื่นจริงวันนี้พาดหัวไม่ได้เวอร์แต่อย่างใดคุณผู้ชม

จริงตอนก่อนเข้ารายการเราสองคนคุยเรื่องนี้กันเนอะ

ดิฉันนะบอกเลยว่าระแวงขนาดแงะ
อะไรอะแกนทิชชู่ดูเลยนะ

ก็ดูต้องเขียดูก่อนว่ามีกล้องมีอะไร

หรือตามประตูหรือเปล่า
ให้คุณผู้ชมดูด้วยแต่ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดก่อน
เมื่อสาวเนี่ยแทบจะกรี๊ดออกมาจากห้องน้ำ
เมื่อเจอไอ้หื่นคนนี้มาแบบขี่มอเตอร์ไซค์มาเลยจ้ะ
เขามาแบบตั้งใจเพื่อก่อเหตุนะคุณพูดคำนี้เลย
พอมาถึงปุ๊บมอเตอร์ไซค์จอดตรงนี้ใช่ไหมคะ
แถวบริเวณใกล้กับห้องนั้นลงมาแล้วลงมาแล้วเดินมาแล้ว
มีกระเป๋าสะพายข้างอยู่หนึ่งใบแล้วเดินตรงไป
เข้าห้องน้ำผู้หญิงเลยคุณเดินแบบชิว
คือจะบอกว่าเข้าผิดก็ไม่ใช่ไงเพราะเอามือถือไป
แบบเปิดออกมาแล้วไปแอบถ่ายอะแล้วผู้หญิงคนนี้
เหมือนเธอไม่ได้สังเกตว่าคนที่เดินหน้า
แล้วเข้าไปตรงห้องน้ำนั้นเป็นผู้ชาย
เพราะว่าผู้ชายเขาดูผมยาวฟูใช่ไหม
เธอก็เลยไม่ได้สังเกตอะไรแล้วจนกระทั่งนี่
มีผู้เสียหายคนนี้ค่ะเธอเป็นแม่ค้าออนไลน์ท่านหนึ่ง
ที่ไปถูกแอบถ่ายเธอก็เดินตามเข้าไปเข้าห้องน้ำ
แล้วคุณผู้ชมคะโอ้โหมันจะมีจังหวะที่มีเหมือนมีเด็กคนหนึ่ง
วิ่งอ่าเหมือนเขาเห็นอะไรผิดปกติบางอย่าง
แล้วไปบอกกับแม่บ้านเท่าที่ทราบมา
เหมือนจะเป็นลูกของแม่บ้านด้วยนะคะ
แล้วปรากฏว่าเขาเนี่ยเห็นคุณเห็นไหมแม่บ้านรู้ตัวแล้วนะ
ดิฉันเล่าตามคลิปไหวพริบดีมาก น้องคนนี้ไหวพริบดีมาก
เห็นว่าเหมือนมีผู้ชายเข้าห้องน้ำผู้หญิง
แล้วเดินไปบอกแม่แล้วเหมือนแม่บ้านเดินมาดูแล้ว
มีอะไรไหมเกิดอะไรขึ้นใช่หรือเปล่า
คุณรู้ไหมเขาไปเห็นว่าผู้ชายคนนี้เหมือนกับ
นอนลงไปอะแล้วไปเอา ไอ้ โทรศัพท์ มือถือนี่ นี่วิ่ง วิ่งวิ่งละ

แล้วเดี๋ยวผู้เสียหายวิ่งกรี๊ดออกมาด้วยนะคะ คือ
นะต้องบอกก่อนว่ามันเกิดสองทุ่มของวันที่
ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี่ผู้ก่อเหตุขึ้นมอเตอร์ไซค์ขี่
ผู้ชายคนนั้นอย่างภาพคลิปเลยเดินเข้าไปเสร็จแล้วเอามือถือ
สอดแอบถ่ายตรงช่องว่างพื้นด้านล่างคุณคงนึกภาพออกอะ
ห้องน้ำมันจะมีพื้นโล่งๆด้านล่าง ใช่แล้วมันก็เอาไปสอดไว้ตรงนั้น ลอยขึ้นมา
แล้วผู้หญิงคนที่ถูกเอาไปสอดแล้วถูกถ่ายเนี่ยเธอเป็นผู้เสียหาย
ก็คือสาวคนที่เดินเข้าไปทีหลังไม่ใช่คนแรกที่ตามคนร้ายนะ
ส่วนภาพนี้ คือทีมข่าวของเราไปถ่ายมาและไปพบว่า
แล้วคุณเห็นแผ่นเหล็กที่มาปิดไว้ไหมมันเคยมีรูรูรูและรู
เดี๋ยวอันนี้คือห้องน้ำผู้หญิงเหรอ ใช่จ้ะ

เคยมีรูมาก่อนในอดีตแล้วถูกปิดทับไป

แล้วมันก็มีมาอีกไงคุณเห็นไหม
เออเอาอย่างนี้ฟังเสียงผู้เสียหายเล่าหน่อยค่ะ
เราสังเกตเห็นความผิดปกติอะไรตรงไหนบ้าง
ไม่เลยค่ะแต่ว่าห้องข้างมีคน
แล้วก็นึกว่ามีคนอื่นเข้าอยู่

ยังค่ะหนูก็ยังยืนนั่งอยู่ในห้องน้ำ

ใช่มีมือยื่นมา
ใช่ค่ะ อ๋อคือมียื่นออกยื่นออกมาเลย
ใช่ค่ะแล้วทีนี้ป้าเขาก็เลยไล่
มันออกมาแล้วก็วิ่งตามมันมาที่รถ
แล้วมันก็วิ่งหนีขึ้นรถไปค่ะ

แต่ว่าตามคนร้ายมันไม่ทันแล้วมันเร็วมาก
คือมันจอดมอเตอร์ไซค์ใกล้กับจุดที่มาก่อเหตุตรงห้องน้ำ
แล้วก็พอคนวิ่งไล่ไปมีคนตะโกนตามถูกไหม

แล้วก็เลยรีบขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วหนีออกไปเลย

คือเอาง่ายหลายคนหลอนกันไปหมดอะ

ตัวเธอผู้เสียหายไปแจ้งความที่สนบางเขน
เอาไว้ตำรวจบอกเดี๋ยวรอติดตามตัว
เดี๋ยวจะไปดูก่อนภาพจากกล้องวงจรปิดเส้นทางหลบหนีด้วย

ปั๊มแถวบางเขนใช่ไหม ระวังกันด้วยแล้วกัน ใช่

พ่อค้าแม่ค้ามันก็จะมีร้านค้าต่าง
เขาก็มองกันว่าถ้ายังจับตัวไม่ได้

แต่ผมคิดว่าน่าจะก่อเหตุมาแล้วหลายครั้ง

เพราะลักษณะเขาเชี่ยวชาญช่ำชองมาถึง
ความระมัดระวังรวมไปถึงคุณผู้ชายด้วยอย่าเดินก้มกดมือถืออย่างเดียว มองซ้ายมอง ขวาด้วยนะ คุณผู้ชมเออ นะครับอืมเอออันนี้จริง เออค่ะ